แล้วก็วันนี้เป็นวันหยุดที่สำคัญด้วย

ในวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ดังนั้นวันนี้ข่าวเที่ยงของเราก็เริ่มต้นด้วยกิจกรรมที่ทุกภาคส่วน
ได้ร่วมจัดขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
เรามาดูในพื้นที่ส่วนกลางในกรุงเทพมหานคร
ซึ่งมีการจัดกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและภริยา
ได้เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลและตักบาทพระสงฆ์จำนวน แปดสิบเก้า รูป
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนะกาธิเบศร
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับเป็นปีที่สี่
โดยมีคณะองคมนตรีประธานรัฐสภาประธานศาลดีกา
ประธานองค์กรตามรัฐธรรมนูลคณะรัฐมนตรี
ผู้บัญชาการเหล่าทัพผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรข้าราชการรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชน
ร่วมในพิธีนะครับเพื่อน้อมกล้าวน้อมกระหม่อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล
และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวก็จัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ
ทั้งในส่วนกลางแล้วก็ในส่วนภูมิภาคนะครับรวมถึงในภาคของประชาชนเอง
ก็พร้อมใจสวมเสื้อสีเหลืองเพื่อร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ
ดังนั้นไปดูกิจกรรมในพื้นที่จังหวัดต่างกันบ้างนะครับ
ที่นครราชศรีมาบริเวณลานอนุสาวรีเท้าสุระนาบรี
ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาผู้ว่าวิเชียรจันทรโนไทย
พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนภาคธุรกิจภาคประชาชนชาวโคราชกว่า หนึ่งพัน คน
สวมใส่เสื้อสีเหลืองมาอย่างพร้อมเพลียงกัน
ได้ร่วมกันตักบาทข้าวสารอาหารแห้งแด่พระพิสุสงฆ์จำนวน แปดสิบเก้า รูป
เพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลในรัชกาลที่เก้าท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาโปรยปลายนะครับ
ไปดูพื้นที่ของพิศนุโลกนะครับมีพ่อค้าแม่ค้าหลายร้าน
ได้ทำความดีเพื่ออุทิศถวายนะครับทำอาหารแจกให้กับประชาชน
ได้รับประทานฟรีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในรัชกาลที่เก้า
เช่นเดียวกับทุกปีนะครับที่จัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้น
โดยที่ตลาดใต้ตลาดเทศบาลหนึ่ง คุณยายตีวิโรจน์วานิชอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีนะครับ
ซึ่งคุณยายเองก็เป็นหนึ่งในแม่ค้าขายอาหารทำข้าวกล่องแล้วก็ขนมปัง
แล้วก็ตั้งโต๊ะกลางตลาดเลยล่ะครับเพื่อแจกให้กับผู้ที่มาจับจ่ายซื้อของในตลาด
ได้หยิบกลับไปรับประทานกันฟรีแล้วก็มีคุณป้าอีกท่านหนึ่งนะครับ
ได้ทำข้าวต้มมัดจำนวนหนึ่งร้อยมัดเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชน
ได้รับประทานแล้วก็มีประชาชนมารับประทานข้าวต้มมัด
แป๊บเดียวหมดเลยนะฮะในเวลาอันรวดเร็วแล้วครับ
ส่วนที่ตลาดร่วมใจตลาดเทศบาลหกนะครับ
นางนัชชาขันทองอายุ สี่สิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นเจ้าของร้านยำไก่แซ่บคนเลี่ยงเมือง
ก็ได้ทำอาหารหลายเมนูเพื่อแจกชาวพิศนุโลกนะครับ
โดยมี ดีเจลุงวิทย์สวรรคโลกแล้วก็ดีเจคุณแอร์ปิยพร
ช่วยกันสมทบทุนในการซื้อไก่ทอดมาแจกให้กับประชาชนเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ก็นี่ไก่ทอดร้อนประชาชนก็ได้รับประทานฟรีนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการทำความดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ซึ่งในร้านก็มีทั้งไก่ทอดมีทั้งหมูทอดนะครับ
แล้วก็ข้าวเหนียวนึ่งร้อนก็ได้มีการแจกประชาชนให้รับประทานฟรีเช่นเดียวกันนะครับ
ซึ่งด้านข้างของร้านก็มีพ่อค้าขายลอดช่องจากตำบลหัวรอมาตั้งโต๊ะ
ลอดช่องแจกของหวานให้รับประทานคู่กันไปด้วย
ทั้งหมดบอกว่าดีใจที่ได้ทำความดีอุทิศถวายพระราชกุศลในรัชกาลที่เก้านะครับ
ส่วนที่กำแพงเพชรนะครับที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์กำแพงเพชร
อธิการบดีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารอาจารย์เจ้าหน้าที่และก็นักศึกษากว่า สองพัน คน
ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
นี่คุณผู้ชมจำภาพเหล่านี้ได้ไหมฮะเมื่อสี่ปีก่อนนะครับ
เราก็เห็นภาพเหล่านี้เพื่อเป็นการน้อมสำนึกแล้วก็น้อมอาลัย
ในหลวงรัชกาลที่เก้าคราวนี้เราได้เห็นภาพแบบนี้อีกนะฮะ
เนื่องในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับโดยกิจกรรมของมหาวิทยาลัยเนี่ย
ก็มีการบันเลงบทเพลงพระราชนิพลพร้อมด้วยวงแซ็กโซโฟนนะครับ
การแสดงรำฉุยฉายร่วมกันแปลอักษรในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ในดวงใจชาวราชพัฒน์เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่
ซึ่งก็เป็นภาพหัวใจแล้วก็มีเลขเก้าไทยอยู่ในหัวใจนะครับ
สื่อความหมายถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า
สถิตอยู่ในดวงใจของชาวราชพัฒน์กำแพงเพชรตราบนิจนิรันดร์
ในระหว่างการแปลอักษรนะครับได้มีการขับร้องบทเพลง
ผู้ทรงเป็นนิรันดิ์ประกอบด้วยนะครับ
กิจกรรมส่วนหนึ่งของทุกภาคส่วนนะฮะ
ในการจัดกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญวันนี้นะครับ